หลายท่านรอคอยอยู่กับความหวังของวันพรุ่งนี้

พาไปดูครับแต่ละพื้นที่เขามีการให้เลขเด็ดอะไรกันมาบ้าง
ไปขอโชคลาภมันเป็นเรือไม้ยางนาสองลำขนาดความยาวสักแปดศอกนะฮะถูกนำขึ้นมาจากบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยขนาดหมอ
ที่เคยล่มและมีคนตายห้าศพจากเหตุการณ์นั้นนะ
นะฮะแล้วเขาก็เชื่อว่าก็มีความศักดิ์สิทธิ์มีวิญญาณอะไรอยู่ที่นี่แหละนะครับ
แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดตั้งยี่สิบปีก่อนแล้วอะ

เขาก็เชื่อว่าถ้าเกิดไว้ที่วัดน่าจะดีกว่านะครับ
ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะชาวบ้านเขาไปของวดเดือนมีนาคมมาถูกรางวัลกันทุกงวดเลย โอ้ย
แล้วที่คุณได้บอกคุณผู้ชมไปเนี่ยเขาไปส่องหาเลขเด็ดกัน
ตอนที่ชาวบ้านไปหาเลขเด็ดจากเรือนะมันมีมะม่วงหล่นมาจากต้นมะม่วง
ใกล้กับสาราที่เอาเรือไปตั้งชาวบ้านก็เลยวิ่งไปเก็บมะม่วงมา
ที่สำคัญคือไม่ได้เก็บมากิน ด้วยความที่มันอยู่ในวัดใกล้สาราก็เก็บเก็บมาดูเลข
มันมีลวดลายที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติบนเปลือกของมะม่วง
เพราะว่างวดที่แล้วก็มีชาวบ้านได้เลขเด็ดจากมะม่วงแล้วก็ขนุนที่วัดนี้เหมือนกัน

แล้วเขาก็เห็นมันขดเหมือนเลขหกเมื่อกี้
เหมือนเหมือน เขาก็ไปตีเอ๊ะมันเลขอะไรคราวนี้ชาวบ้านเห็นเลขสี่กับเลขหกที่เปลือกของมะม่วง
เอามาฝากกันกับมะม่วงให้เลข
อีกหนึ่งจุดนะคะบรรยากาศไม่ต่างกันเลยนะคะที่พระนครศรีอยุธยาคน
เยอะเหมือนกันค่ะที่อาสมรือศรีเนรริมถนนสายบางปะอิน
บางบัวทองอำเภอบางไซนะคะเมื่อวานนี้ชาวบ้านแห่กันไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ร่วมพิธียกพ่อแก่ปู่ฤษีพรหมเมษเป็นการเสริมบารมี
เสริมโชคลาภให้กับตัวเองและครอบครัวนะคะนอกจากนี้กิจกรรม
ที่ได้รับความนิยมเหมือนกันคือส่องส่องน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์ค่ะ
แต่ละคนเนี่ยบางทีอาจจะมองเห็นไม่ชัดก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่าย
แล้วค่อยเอากลับไปดูที่บ้านเนี่ยนะคะเอาไปซื้อเลขเด็ดตามความเชื่อ
คุณชัดไปไหม เขาหยดยังไงให้มันเป็นเลขอย่างนี้นะ
เหมือนเอาเลขไปวางไว้ เป็นตัวเลยอะ
แต่ว่าคุณเห็นไหมเลขมันซ้ำกับที่ผมบอกเมื่อกี้
อาจจะไม่ใช่น้ำตาเทียนหรือว่าเป็นสติ๊กเกอร์สีแดงค่ะ

เป็นว่าเลขตามที่ที่เห็นไปแล้วเนี่ยนะคะ
รวมทั้งบางคนเขาก็ไปขอโชคลาภจากกุมารเจ้าสัวเฮงอีกด้วยเนี่ย

สาธุ ครับ สาธุเฮงรวยค่ะ
พาคุณผู้ชมมาที่บริเวณหน้าธนาคารกรุงไทยสาขาเมืองชัยนาธนะคะ
ที่นี่เป็นแหล่งขายสลากินแบ่งรัฐบาล

เพราะว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วก่อนวันหวยออกชาวบ้าน
แล้วก็เซียนหวยเขาก็มาจับจองเลขเด็ดที่ได้มาจากหลายสำนักนะคะ
งวดนี้เดี๋ยวจะบอกกันว่ามีเลขอะไรที่ขายดีเป็นพิเศษ
ย้ำนะคะเป็นเลขที่ขายดีเป็นพิเศษนะ
ไม่ได้ใบ้นะแต่เป็นข้อเท็จจริงว่าเลขอะไรเข้าขายดี

มาดูกันหน่อยคุณผู้ชม
เลขเด็ดที่เขานิยมหาซื้อกันนะคะก็จะเป็นเลขมงคล
ก็คือ สองแปด และ หกเจ็ด รวมถึงเลขอายุของนายกรัฐมนตรีคือ หกสิบห้า นะคะ
โอ้โหเขาบอกขายดีจนเกลี้ยงแผงเลยค่ะ
ส่วนเลขดังโซเชียลที่มาแรงไม่แพ้กัน
ก็คือเลขชุดที่ทางกลุ่มผู้ค้าสลากห้าภาค
เขาแชร์ต่อกันนะคะอันนี้ขายดีมาก
ก็คือหนึ่งสี่เจ็ดคือมาจากครบรอบหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปี
วันละสังขารหลวงพ่อโตพรหมรังสี อ๋อ
แล้วก็เลขห้าร้อย ห้าศูนย์ศูนย์เนี่ยนะคะมาจากคะแนนโหวต

แล้วก็เลข ใช่ อะแล้วก็เลขสองสี่สามสี่นะคะอันนี้เป็นเลขถือทุเรียน โหวตนายกเนี่ยนะ เออ
ที่มีภาพของนายกแล้วก็อดีตนายกแล้วก็นักการเมือง
ที่ถือทุเรียนเขาเลยมาตีเป็นเลขกัน ใช่

เป็นเลขอะไรกำนันป๊ะนะคะ
แล้วก็สองหกเป็นเลขวันสุนทรผู้ที่เพิ่งจะผ่านมานะคะ

เป็นเลขคำชโนธ หนึ่งศูนย์หนึ่งสามสี่หนึ่งห้าหกหกสองหกแปดอืม

คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณเอาละกันเนอะ
อันนี้คือเป็นเลขที่พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าขายดีนะ
บอกขายดีมากตอนนี้เกลี้ยงแผงหมดแล้วนะคะ
พูดถึงคำชโนธที่เมื่อสักครู่ได้บอกไปนะ
ผมพาไปปิดท้ายกันเลยไปดูบรรยากาศที่วังนาคินคำชโนธที่อำเภอบ้านดุงอุดรธานีครับ
แน่นอนฮะชาวบ้านกับนักท่องเที่ยวก็ไปทุกงวดแล้วครับ
คือส่วนหนึ่งเขาไปไหว้ขอขอพรการทำงานนู่นนี่นั่นกันไป
ส่วนหนึ่งก็ไปไหว้ขอโชคลาภขอเลขนะจากพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมานะครับ
เมื่อวานเนี่ยก็มีเรื่องที่ทำให้ชาวบ้านต้องตื่นตาตื่นใจเหลือเชื่อมากคุณผู้ชม
ยกขึ้นได้อย่างไรมันก็แปลก ถูกต้องตัวพญานาคก็เลยแตกออกจากกันครับ แล้วก็เลยทำให้แตกอะ
บริเวณจุดนี้นะชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นจุดรอยต่อระหว่างโลกมนุษย์กับโลกบาดาลครับแล้วก็ชาวบ้านก็เลยพากันไปดูกันคึกคักมากเลยว่า เผื่อจะเห็นอะไรออกมานะฮะ
เบื้องต้นทีมช่างกำลังซ่อมบำรุงอยู่แล้วคาดว่าน่าจะอีกสัก๒๓วันน่าจะเสร็จแล้วครับสาเหตุน่าจะช่วงนี้มันฝนตกระดับน้ำรอบเกาะมันเพิ่มสูงขึ้นทำให้รูปปั้นที่มันเป็นปูนปั้นของพญานาคมีผลกระทบแล้วก็ชำรุดก็เลยแตกแยกขึ้นไปนะฮะส่วนเลขเด็ดจากต้นเมื่อเดือนในงวดนี้ชาวบ้านเขาม
ที่รูปปั้นพญานาคเขายกตัวนั้นสองร้อยสิบเมตรก็เลยไปตีกันว่าเป็นเลขสองหนึ่งศูนย์ตามความเชื่อของชาวบ้าน นะฮะอะย้ำคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะเราไม่ได้มอมเมาหรือว่ามาใบ้หวยอะไรแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นและชาวบ้านเขาเล่าสู่กันฟังมานะครับอืมค่ะค่ะ